คุณผู้ชมพูดถึงชัยภูมิเนี่ยนะคะตอนที่นายกลงพื้นที่ไปชัยภูมิเนี่ย
ท่านบอกว่าให้สวดมนต์ด้วยจำได้ไหมคะ

ดูซิว่าน้ำจะลดหรือเปล่าเพราะว่าอยู่กับน้ำมานานเหลือเกิน
น้ำลดหรือเปล่าดูภาพบรรยากาศการสวดมนต์กันค่ะ
ต่อไปจะเป็นการสวดอภิธรรมนะครับ ตามที่ท่านนายกได้แจ้งไว้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อภิวา
นนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง

แหกตาเบิ้งนะครับว่าสวดละมันรถบอ ไม่มีตั้งแต่ท่วมไปนา อันว่าขับรถขับล้าก็ขับค่อยๆพี่น้องเด้อมันเดือดร้อนเด้อค่อยๆขับกันเอา

เอาเป็นว่าน้ำไม่ลดนะคะ
ว่าจะสวดบทอะไรก็แล้วแต่ชาวชายภูมิลองมาหมดแล้วนะคะ

น้ำไม่ลดนี่คือประชดแหละดูออก
ถึงขั้นว่าต้องใช้ไมโครโฟนเครื่องขยายเสียง
เอาให้แบบเทวดาได้ยินเลยนะคะ
ว่าน้ำช่วยลดหน่อยฝนด้วยช่วยหยุดตกหน่อยนะคะ

ทำตามทำตามแบบประชดนะนะคะ

หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนำ
คนไปดูแล้วกว่าหกล้านวิวนะ

สำหรับพ่อหนุ่มคนนี้ในความประชดประชัน
และถูกใจเอเนอร์จี้ของคนเมืองชายภูมิมากเลยนะคะ
ที่ใจกล้าใจกล้าทำตามที่นายกรัฐมนตรี
ท่านให้คำแนะนำมานะคะบางคนก็บอกว่า
นี่นายกพระก็สวดมนต์ทุกวัน
ถ้าเกิดว่าเอาพระมาทั้งหมดชายภูมิมานั่งสวด

แล้วถ้าเกิดว่าสวดมนต์แล้วบ้านเมืองมันจะดี
หรือว่าฝนมันจะไม่ตกน้ำมันจะไม่ท่วมเนี่ย
คือถ้าบริหารงานแบบนี้ด้วยการสวดมนต์เนี่ย

เอาพระสงฆ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้
จะตรงสายมากกว่า อ๋อ เออเออเออ ใช่ นะคะ